คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ฮะผู้ชายเสื้อกล้ามแดงคุณ
ใส่กางเกงขาสั้นเดินเข้าร้านค้าขายของเบตเตอร์เล็ตนะฮะ
เดินวนไปเวียนมาอยู่ในร้านแต่ไม่ได้เลือกซื้อสินค้านะ
เขายืนช่วยตัวเองอยู่ในร้านตลอดเลย
ไปตามจุดต่างก็ช่วยตัวเอง
ถ้ายิ่งเห็นผู้หญิงนะคุณนะบางทีเดินเข้าไปใกล้ผู้หญิงเนี่ยอันตรายมาก

ใช่ค่ะคือเขาสารภาพเลยนะว่าผมไม่รู้เป็นอะไร
ผมเห็นผู้หญิงนะไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามผมมีอารมณ์หมดเลย
คุณผู้ชมเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านนะคุณนะเนี่ย
เขาเห็นผู้หญิงแล้วใช่ไหมยิ่งผู้หญิงก้มเลือกสินค้าเนี่ย
เขาก็ยืนช่วยตัวเองอยู่ข้างชั้นเนี่ยนะฮะขณะคนนั้นเป็นแม่บ้านนะคุณ
แล้วสักพักหนึ่งไปใกล้ จุดนี้อันตรายมากคุณ
ไปใกล้เดินวนเวียนอยู่ใกล้ผู้หญิงนะครับ
ร้านที่เกิดเหตุคือร้านจำหน่ายสินค้าเบตเตอร์เล็ต
ที่บ้านคำหายที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแต่เช้าเลยนะฮะตั้งแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
กล้องวงจรปิดก็เห็นเหตุการณ์ขณะผู้ชายคนนี้รูปร่างทวม
สวมเสื้อกล้ามแดงเกงขาสั้นเดินสไลด์หนอน
ช่วยตัวเองตามจุดต่างของร้านเลยนะฮะ
ตำรวจใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะเป็นพยานหลักฐานในการสืบสวน
แล้วก็จับกลุ่มนายอนุกูลอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
ไปจับกลุ่มได้ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่งในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะ
โดยรองภูมิกับการสพบ้านเป็ดเปิดเผยนะครับ
บอกว่าหลังจากคลิปดังกล่าวปรากฏในสื่อโซเชียล
ชุดสืบสวนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านที่เกิดเหตุ
พบว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าคุณที่ผู้จัดการมาเปิดร้าน
ต่อมาสักแปดโมงสามสิบกว่านาที นายอนุกูลเดินเข้ามาในร้าน
จากนั้นเดินไปเดินมาแล้วก็รูดซิปกางเกงออก
ช่วยตัวเองอยู่ภายในร้านก่อนจะเดินออกไปทางประตูด้านหลังร้านนะครับ
ขับรถไปตามถนนศรีจันทร์มุ่งหน้าถนนเลี่ยงเมืองนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เทศบาลตำบลบ้านเป็ดที่ติดตั้งไว้บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ
ก็เห็นป้ายทะเบียนรถยนต์ของผู้ก่อเหตุชัดเจน
สามารถที่จะสืบสวนแล้วก็รู้ตัวผู้ครอบครองรถ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถไปตรวจตรวจสอบ
แล้วก็ควบคุมตัวนายอนุกูลมาได้นะครับ
ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วคุณ
เป็นสิบเลยเหรอ โดยเฉพาะที่ร้านนี้
มาแบบนี้ทำแบบนี้ประมาณสิบครั้ง
ที่ทำลงไปไม่รู้ตัวนะ
โดยอ้างว่ามีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ปัจจุบันต้องไปพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น

แล้วก็ต้องกินยาต่อเนื่องนะครับ
ฟังทางด้านรองภูมิกับการสพบ้านเป็ดให้สัมภาษณ์หน่อยนะฮะ
เขาก็ให้การรับสารภาพว่ามีปัญหาทางด้านจิต
คือ ถ้าพบเห็นผู้หญิงแล้วเนี่ยก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเคยไปพบหมอจิตเวชมาแล้ว
ซึ่งครอบครัวก็รู้ดีครับ
ทีนี้ จากการที่สอบปากคำเขาเนี่ย
เขาก็รับว่าเคยเข้าไปที่ร้านนี้
แล้วแบบนี้ประมาณสิบกว่าครั้งแล้ว

ทำแบบคือเรียกว่าสไลด์หนอนเนี่ยนะ
ซึ่ง หลังจากที่สอบปากคำเขารับสารภาพเสร็จทางตำรวจบ้านเป็ดก็
ได้ไปเชิญเจ้าของร้านผู้เสียหาย
ตามกฎหมายไปนะครับ เออนะฮะโดนดำเนินการ
ตามกฎหมาย ไปขนาดในร้าน เนี่ยมีใน อนุกู
กล้องวงจรปิดกี่ตัวรู้ไหมคุณ ยี่สิบตัว กี่ตัวคะ ก็จับได้ทุก
นี่ไงเพราะเขาเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาตรงนี้

ค่ะถ้าเกิดเขาบอกว่าเขามีอาการจิตเวทจริง